เขาบอกว่าหลายที่ในภาคเหนือและอีสานเมื่อช่วงค่ำของวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีคนเห็นลูกไฟสีเขียวปริศนาขนาดใหญ่เหนือท้องฟ้าคุณผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงไปดูภาพกันค่ะ
เห็นไหมอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างนี้มันเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของนางอมรพันธ์ขันตีแก้ว
เขาเป็นประหลัดอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เราจะเห็นเลยว่ากล้องเนี่ยจับภาพแบบนี้ได้เป็นภาพดวงไฟสีเขียวขนาดใหญ่แล้วพุ่งตรงจากทิศเหนือลงสู่ทิศตะวันออก
เหนือไปตะวันออกอย่างนี้นะ อ่าพุ่งทะแยงอย่างนี้นะเจ้าของคลิปนะคะบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเนาะ พุ่งไปอย่างเงี้ย
ที่เราเห็นคือมันก็ไม่แน่ชัดว่ามันเอ๊ะเป็นยังไงหรือมันคืออะไรกันแน่
เพราะว่ากล้องหน้ารถเนี่ยมันจะเป็นเลนวายนิดนึงมันจะกว้างคุณนึกออกไหม
แต่เท่าที่เธอมองเห็นด้วยตาของตัวเองนะเธอบอกว่าดวงไฟดวงใหญ่ค่ะแล้วก็สวยมากด้วยนะคะ
ไปดูกันอีกคลิปหนึ่งดีกว่าในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกเช่นเดียวกัน
เป็นคลิปที่คุณแจ็คสิทธิโชธนำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวพร้อมกับข้อความว่าดาวตก ประมาณทุ่มนิด

ชัดเห็นไหมค่อยพุ่งเห็นไหมพุ่งพุ่งเหมือนดาวตกจริงจริง
ค่ะซึ่งคุณแจ๊คเขาก็บอกว่าดาวตกเขาโพสต์ลงไปแบบนี้นะคะทีมข่าวในจังหวัดพิษณุโลกของเราก็ออกตามหาคนที่พบเห็นดวงไฟสีเขียวปริศนานี้เพิ่มเติม

ชื่อว่าคุณกิติพงโพรุ่งอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเขามีบ้านพักอยู่ทางโซนด้านหลังศาลจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เขาก็บอกว่าช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าตัวเขากำลังนั่งทานข้าวอยู่กับครอบครัวนะ
แล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นแสงบนท้องฟ้าเป็นลูกกลม
แสงจะออกคล้ายเป็นสีฟ้าน้ำทะเลปนเขียว
แสงดูสวยมากเวลาพุ่งก็จะคล้ายกับดาวหางค่ะ
แต่เห็นเพียงแวบเดียวนะแวบเดียวเท่านั้น
พุ่งจากทิศเหนือไปทิศตะวันออกทางด้านวัดราชบุรณะ
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับศาลจังหวัดพิศนุโลก
คุณชนะคุณนึกออกไหม ซึ่ง ตัวเขาอะไม่แน่ใจจริง นึกออกครับ
ว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาเห็นเนี่ยมันคือแสงอะไรกันแน่
เพราะมันแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะมันก็หายวับไป
ลองไปฟังกันดูค่ะ ก็ตกใจครับเพราะลูกมันใหญ่ เพราะลูกมันใหญ่ กว่าปกติ
แค่มันห่างๆมันเห็นแบบใกล้ๆครับเหมือนว่ามันใกล้ๆเลยอะ คือคือเราดูจาก
ในจอทีวีเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่ใหญ่แต่นี่พอ
ดูภาพนิ่ง มีคนถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ได้นะ ดูเป็นภาพนิ่งนะ
คือเป็นเพจศูนย์อาเซียนศูนย์น้ำใจนะคะ
เขาระบุเอาไว้ว่าในวันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยช่วงเวลาเดียวกันเลยอะ
นาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยประมาณ
ในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกอุตรดิษฐ์เพชรบูรณ์เลย
อุดรธานีหนองคายและขอนแก่น

เห็นปรากฏการณ์คล้ายกับดาวตกแบบนี้
พร้อมกับเสียงคล้ายระเบิดอีกเจ็ดวินาทีค่ะ
โอ้ มันจะจะว่าดาวตกก็คล้ายนะถ้าให้มองมุมนี้นะ

ก็เพจสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะ
ก็แจ้งมาว่าไม่ได้มีรายงานจะเกิดฝนดาวตกในช่วงนี้
แต่จะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกให้เห็น
ในคืนวันที่ สิบสองถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้

แล้วจะตกจำนวนชั่วโมงละสิบดวง

แล้วมาดวงเดียว มาดวงเดียวทีเดียววุ๊บหายไป
ยังไงก็ตามนะคะตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็
ส่งคลิปลูกไฟปริศนาให้กับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติแล้ว

ว่าเจ้าดวงไฟประหลาดที่เป็นสีเขียวฟ้าแบบนี้

ซึ่งผลการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญจะออกมาในรูปแบบไหนยังไง

เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ที่มา
และยังไม่รู้ว่าไอ้เจ้าดวงไฟที่มีหลายคนเห็นพร้อมกันในเวลานี้
แล้วเกิดขึ้นหลายจังหวัดทั้งเหนือและอีสาน

ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยเราก็อาจจะนึกถึงเรื่องของความเชื่อความลี้ลับ

อันนั้นไม่ได้ทางฝรั่ง

อันนั้นทางคุณอย่าโทษทางฝรั่ง